เรียนท่านประธานที่เคารพผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชี
รายชื่อ พรรคก้าวไกลในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
สำหรับการพิจารณาประเด็นเรื่องร่างพระราชบัญญัติว่าด้วย
ผมต้องเรียนว่านี่คือการพิจารณาวาระที่หนึ่ง
เป็นการพิจารณาในชั้นของการรับหลักการ
ซึ่งหลักการตามพระราชบัญญัตินี้ร่างพระราชบัญญัตินี้

นั่นคือให้มีกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติเท่านั้น
ส่วนสาเหตุที่จะต้องมีกฎหมายนี้
ก็เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่กำลังทำกันอยู่
นั่นคือการแก้ไขรัฐมนูลเพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย

ลำพังถ้าเราพิจารณากันแค่เพียงหลักการ
เราจะไม่พบถึงพิษภัยหรือข้อควรระวังของร่างกฎหมายฉบับนี้
เนื่องจากมันเขียนเอาไว้ค่อนข้างกว้าง
แต่หากเราพิจารณาในเนื้อหาสาระที่อยู่ข้างใน
ผมคิดว่ารัฐสภามีความจำเป็นที่จะต้อง
กังวลต่อร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยกันสองเรื่อง
นั่นคือหนึ่ง บทเรียนในอดีตของการ
จัดให้มีการออกเสียงประชามติ
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม
และสอง ปัญหาในเนื้อหาสาระของร่างพระราชบัญญัติ
ที่อาจจะก่อให้เกิดความโกลหนและการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ท่านประธานครับในส่วนของบทเรียนในอดีตนั้น
ผมต้องเรียนว่าในการจัดทำประชามติครั้งนั้น
มีขึ้นเพื่อถามประชาชนว่าจะรับหรือไม่รับต่อร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่นำโดยอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ร่างขึ้นมา
ปรากฏว่าหลังการลงประชามติมีพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน
ผลที่ออกมาคือมีผู้ที่เห็นด้วยที่จะรับร่างรัฐมนูญฉบับนั้น
มากกว่าผู้ที่ไม่เห็นด้วย
ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวถูกบังคับใช้เป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาจนถึงปัจจุบัน
ถามว่าปัญหาของประชามติครั้งนั้นคืออะไร
ปัญหามีว่าในระหว่างที่มีการรณรงค์ประชามติ ว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ
มีการบันทึกข้อมูลอย่างกว้างขวางว่ามีการดำเนินคดีกับคนที่เห็นต่างต่อร่างรัฐธรรมนูญ
รายถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา หกสิบเอ็ด ของพรบประชามติ ปี ห้าเก้า
คนนะครับถูกดำเนินโดยคำสั่งหัวหน้าคอสชที่สามทับห้าแปด
เบ็ดเสร็จรวมกันเกือบสองร้อยคน
ตัวอย่างของผู้ที่ถูกดำเนินคดี
หนึ่งนั้นหนึ่งในนั้นไม่ใช่ใครอื่นครับผมนี่แหละ ที่ถูกดำเนินคดี
ถูกเอาไปขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพสิบสองวัน
ผมยังจำได้ดีว่าในวันที่ผมอยู่ในเรือนจำ
เวลานั้นเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่
ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่ อ่านหนังสือเรื่อง Hunger Game ครับ
ในระหว่างที่กำลังอ่านหนังสือ มีเพื่อนนักโทษสองคนนั่งคุยกันข้างๆผม
พวกเขากำลังปรึกษากันว่า คดีของตนเนี่ย ควรจะทำอย่างไร
คนหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าผิดในเรื่องของรักทรัพย์
ถามอีกคนที่น่าจะมีประสบการณ์มากกว่า ว่าควรจะเลิกสู้คดีไหม
ควรที่จะสารภาพให้มันจบกันไปไหม
อีกคนที่น่าจะผิดเรื่องช่อโกง ก็บอกว่าอย่าไปสู้เลย
ยิ่งสู้ยิ่งยาวรับไปดีกว่า
พวกเขาคงรู้สึกว่าผมกำลังนั่งฟังอยู่
จึงหันมาถามว่าแล้วผมน่ะผิดอะไร
ผมก็บอกเขาว่า ผมไปแจกใบปลิวไม่ให้คนรับร่างรัฐธรรมนูญ
เขาถามผมว่าเดี๋ยวนี้ข้างนอกเขาแจกใบปลิวแล้วมีความผิดด้วยเหรอ

ก็ได้แต่คิดอยู่ในใจว่า
การดำเนินคดีต่อคนที่เห็นต่างในเรื่องของร่างรัฐมนูล
มันขัดต่อสามัญสำนึกของคนทั่วไป
มันแสดงให้เห็นว่าการลงประชามติครั้งนั้น
เป็นกระบวนการที่วิปริต
เป็นกระบวนการที่ไม่สามารถทำให้คนทั่วไปเข้าใจได้จริงๆว่า
ถ้ามีการเปิดให้ลงประชามติ
เพราะเหตุใดจึงไม่สามารถลนลงได้
นี่คือเหตุผลว่าทำไมรัฐมนูลปี สองพันห้า

ก็เพราะมันมีทั้งคราบน้ำตา
มันมีความเจ็บปวดที่อยู่เบื้องหลัง

รัฐมนูลฉบับนี้แค่เพียงสามปี

หรือมากไปกว่านั้นคือร่างรัฐมนูลฉบับใหม่
ผมอธิบายมาถึงตรงนี้

เพราะเหตุใดพระราชบัญญัติประชามติปี สองพันห้าร้อย
จึงกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายฝ่ายตรงข้าม

แทนที่จะกลายเป็นเครื่องมือในการปกป้องเสรีภาพของประชาชน

นั่นก็เพราะว่าพรบดังกล่าว
มีการใช้ถ้อยคำที่คูณเคลือ
เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ของรัฐตีความได้อย่างกว้างขวาง

ดังที่เพื่อนหลายคนได้อธิบายถึงมาตราหกสิบเอ็ด

ก้าวร้าวหยาบคายปลุกระดมข่มขู่
ซึ่งการระบุเงื่อนไขหลายแบบนี้ ได้นำไปสู่
การสร้างบรรยากาศแห่งความหวาดกลัว และข้อที่จริงก็อย่างที่ทุกคนทราบ

ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ท่านประธาน

เราไม่ควรจะมีกฎหมายแบบนั้นอีก

เพราะร่างที่ท่านส่งเข้ามาในสภา
มีปัญหาด้วยกันสามประการครับ
ประการแรกมาตราหกสิบอนุสาม
ของร่างพรบประชามติครั้งนี้
มีการใช้ถ้อยคำที่คุมเคลือ
ไม่ต่างอะไรกับพรบประชามติปีห้าเก้า
นั่นคือการบรรยัติถ้อยคำว่าหลอกลวง
บังคับขู่เข็นหรือจูงใจ
เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง

และยังมีการบรรยัติถ้อยคำว่า
เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับ
เรื่องที่จะออกเสียงประชามติอันเป็นเท็จ
ให้กลายเป็นความผิดด้วย
การใช้ถ้อยคำกว้างแบบนี้
อาจจะเกิดปัญหาในการตีความ
และทำให้เกิดการบังคับใช้กฎหมาย
เพื่อกลั่นแกล้งผู้ลนลงประชามติได้
ไม่ต่างอะไรกับที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต

ในการวินิจฉัยในการตัดสิทธิ์ทางการเมืองถึงห้าปี
เราจะได้บรรยากาศที่ไม่แตกต่างอะไรกันเลย
ถ้าเราใช้ร่างเนื้อหาแบบนี้

มาตราที่สามสิบเอ็ดที่เป็นเสมือนการนิรโทษกรรม

ถ้าการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้
หากเป็นไปโดยสุจริต

ประเด็นคือการบรรยัติแบบนี้เนี่ย

อาจจะมีการกระทำที่เป็นการละเมิดสิทธิ
ของผู้รณรงค์หรือประชาชนที่ไปลงประชามติได้
แล้วแค่อ้างว่าทำตามกฎหมาย
ว่ากฎหมายเนี่ยมันมีหน้าตาแบบนี้เนี่ย
แม้มันจะก่อผลร้ายกับใครก็ตามมากเพียงใดเนี่ยก็ไม่ต้องรับผิดชอบ
การบัญญัติแบบนี้อาจจะกลายเป็นการสร้างความเหิมเกริมให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และเป็นการสร้างบรรยากาศที่หวาดกลัวให้กับประชาชน
ก่อนหน้านี้เราพูดกันเยอะครับเรื่องการเซ็นเช็คเปล่า
นี่แหละครับคือตัวอย่างของการเซ็นเช็คเปล่านิรโทษกรรมไว้ล่วงหน้า
ประการสุดท้ายครับ การกำหนดให้การออกเสียงประชามติตามร่างพรบนี้
จะต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
จึงจะถือว่าเป็นการออกเสียงประชามติที่มีผลโดยกฎหมาย
หมายความว่าต่อไปนี้ ถ้าจะต้องมีการลงประชามติกัน
จะต้องมีพี่น้องประชาชนอย่างน้อย ยี่สิบหก ล้านคน มาลงมติ มาลงประชามติ

แต่ปัญหาก็คือว่าการออกเสียงประชามติทุกฝ่ายในสังคมต้องมาช่วยกัน
ช่วยกันให้ประชาชนเนี่ยออกมากันให้มากที่สุด
ภาครัฐเองก็มีหน้าที่ต้องประชาสัมพันธ์
เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนลงประชามติด้วยเช่นกัน
แต่การกำหนดเงื่อนไขแบบนี้
ที่ทำให้การไม่มาออกเสียงประชามติ
ถูกทำให้มีผลลัพธ์ไม่ต่างอะไรกับการไปลงมติว่าไม่เห็นชอบ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะเข้าทางรัฐบาล
ที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับการลงประชามติในเรื่องนั้น
เช่นนี้แล้วรัฐบาลก็อาจจะปล่อยประละเลย
ให้มีการลนลง

ไม่รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนออกมาลงประชามติก็ได้

ผมเสียดาย ที่ร่างกฎหมายฉบับนี้
วางข้อจำกัดการลนลง
หรือการแสดงความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในการออกเสียงประชามติ
มากกว่าที่จะยืนยันอย่างหนักแน่น
ว่าประชาชนสามารถที่จะรณรงค์ได้อย่างเต็มที่
วิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่
โดยเจ้าหน้าที่รัฐจะต้องไม่กระทำการขัดขวาง
กระบวนการดังกล่าวของประชาชน

ในกระบวนการประชามติก็ต้องถือว่าประชาชนมีเสรีภาพอยู่แล้ว
นั่นคือหลักทั่วไปทางกฎหมายครับ
แต่ผมต้องยืนยันว่า
วันนี้เนี่ยเราอยู่ในสภาพสังคมที่ไม่ปกติ
เรามีรัฐบาลที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอย่างกว้างขวาง
เรามีองค์กรตุลาการที่ประชาชนมีความเห็นว่าช่วยเหลือผู้มีอำนาจ
และที่สำคัญเรามีตำรวจที่ใช้กฎหมายในการดำเนินคดี
ซึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง
ราวกับว่าตำรวจวันวันไม่มีเรื่องอื่นทำแล้วครับ
จับผู้ชุมนุมอย่างเดียวดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมอย่างเดียว
นี่คือสภาพที่เป็นปัญหาต่อการใช้สิทธิเสรีภาพ
สุดท้ายอย่างนี้ครับท่านประธาน ในฐานะที่ครั้งหนึ่งผมเคยเป็นผู้รณรงค์เมื่อปีห้าเก้า
แล้วก็ถูกจับเข้าไปในเรือนจำ
ผมขอยืนยันอีกครั้งว่า เหมือนที่เราเคยได้ยืนยันเมื่อปี ห้าเก้า
ว่าผู้ที่รณรงค์ประชามติและถูกดำเนินคดีจากการรณรงค์
ไม่รับกับอนาคตที่ไม่ได้เลือก เราคือผู้บริสุทธิ์
ขอบคุณครับท่านประธาน ครับขอบคุณครับ